มีป้าคนหนึ่งไปสั่งน้ำแข็ง
แต่ไม่ได้รอรับน้ำแข็งกลับเอาขวดเบียร์ฟาดไปที่เจ้าของร้าน

คนเห็นเหตุการณ์ทุกคนคือตกใจอะ
คือถามเลยว่าทำแบบนี้ทำไมเดี๋ยวลองไปดูเหตุการณ์นะคะ
อย่างที่บอกทุกคนงงว่ามาทำแบบนี้ทำไม

ป้าเสื้อฟ้าใส่ผ้าถุงอะค่ะ
เอาขวดที่เหน็บมาตีหน้าผู้หญิงชุดดำอะนะคะ

เนี่ยโอ้โหคือตีไปสามที
แล้วเดินไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
คนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็พยายามตะโกนถามว่าทำแบบนี้ทำไม

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวาน สิบเอ็ดโมงครึ่ง
ร้านขายของชำในตำบลท่าจีนอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
เราส่งคุณบอมอภิวัตรตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้

ไปเจอคนเจ็บอะค่ะ นางสุนันทาอายุหกสิบสอง
เธอบอกว่าคนก่อเหตุชื่อป้าเม้าอายุ๕๐

ก่อนเกิดเหตุเธอออกไปถอนฟันและกลับมาบ้าน
เมานั่งดื่มเบียร์อยู่หน้าบ้าน
ห่างจากบ้านเธอแค่ยี่สิบเมตรเอง
จากนั้นเนี่ยมีรถมาส่งของ
ป้าเม้าตะโกนมาสั่งเบียร์หนึ่งขวด
แต่เธอไม่ได้ไปส่งให้ ให้แฟนไปส่งให้แทน
จากนั้นป้าเม้าเดินมาที่ร้าน
ทำทีเป็นซื้อน้ำแข็งค่ะขอซื้อน้ำแข็งห้าบาท
พอพูดว่าซื้อน้ำแข็งปุ๊บป้าเมากระชากผมเธอเลย
กระชากผมคุณสุนันทาค่ะแล้วเอาขวดเบียร์ตีเลย
ตามที่เห็นในคลิปนี่ดูหน้าสิคะ
หน้าฝั่งขวาเนี่ยบวมเลือดออกจมูกหัวแตก
เธอบอกว่าเธอยืนอยู่ที่หน้าร้านแบบ
เลือดยังไหลอาบอยู่เลยอะแล้วก็มีคนพาส่งโรงพยาบาล
ตอนที่ป้าเม้าตีเธอก็ถามป้าเม้านะ
มาทำฉันทำไมมาทำฉันทำไม
เมาตอบว่าไงรู้ไหมคะพูดมากปากเสีย
เนี่ยค่ะคือตัวคนเจ็บบอกว่าเอาจริงเคยทะเลาะกับป้าเม้า
แต่ก็นานแล้วทะเลาะนิดหน่อยมันไม่ได้เรื่องใหญ่เรื่องโตอะไรเลย
แต่เชื่อว่าป้าเม้าคงไม่ชอบเธอเป็นการส่วนตัว
คือเธอก็นึกนะว่าเอ๊ะถ้าตอนนั้นเธอเอาเบียร์ไปส่งให้ป้าเม้าที่บ้าน
โดนหนักกว่านี้ก็ได้เพราะไปหาป้าเมาถึงบ้านไง
อาจจะเจ็บกว่านี้ก็ได้นี่ให้แฟนไปส่งเบียร์ให้ป้าเม้าเลยเดินมาใส่เธอที่หน้าร้านเธอ
เธอแจ้งความแล้วนะคะสพยท่าฉลอมแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกาย
เธอก็เลยมองว่าที่ตำรวจแจ้งข้อหาป้าเม้าแค่ทำร้ายร่างกายเนี่ยมันเบาไปหรือเปล่า
เพราะป้าเม้าตั้งใจมาก่อเหตุเหมือนวางแผนเตรียมขวดมาเองเลยอะ
อยากให้แจ้งข้อหาหนักกว่านี้ได้ไหม
นี้ต้องมีศักดิ์ศรีไต่ตองเลยอะเขาไต่ตอง ไม่งั้นจะมานั่ง
ทนรออยู่ตั้งแต่แปดโมงยันสิบเอ็ดโมงเหรอ เดินมาพอขนมมาส่งเราออกมาเขาก็เดินมาอย่างเงี้ย คิดว่าตามข้อหาที่ตำรวจแจ้งนี่คือมัน มันน้อยไป
คนเจ็บบอกเลยว่าไม่ต้องมาไหว้สวยรวยกระเช้า

ทีมข่าวของเราไปหาป้าเม้าเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ไปถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นป้าเม้าชื่อจริงก็คือนางสุรัตน์อายุห้าสิบสองปี
ป้าเม้าบอกกับนักข่าวของเราว่าก็โกรธอะ แค้น สะสมความแค้นมานาน
คนเจ็บปากเสียชอบนินทาเมื่อวานเนี่ยทนไม่ไหว
ดื่มเบียร์ไปสองขวดครึ่ง ไม่เมานะ ปกติเนี่ยดื่มวันละห้าขวด
รับว่าตัวเองขี้เมาจริงแต่ตอนก่อเหตุไม่ทันได้เมา
รอโอกาสนี้มานานเมื่อวานถ้าตัวคนเจ็บมาส่งเบียร์ให้นะ
กองตรงนี้แล้วกองตรงบ้านไปแล้วแต่พอไม่มาเลยเดินไปหาเลย
แล้วไปใส่เลยที่หน้าร้านเขาเลยไม่ขอโทษด้วย
เพราะคิดว่าเขาสมควรโดนโอ้โหคุณผู้ชม
เมาตอบแบบนี้จริงอะค่ะไอ้เรื่องที่ว่าตัวคนเจ็บปากเสียขี้นินทาอะไรเนี่ย
คือป้าเม้าก็เหมือนกับว่าโดนเอาไปเมาส์เอาไปนินทา
เอาไปพูดว่าเคยขายยาบ้าบ้างอะไรบ้างอะไรแบบนี้
เมาบอกว่าเอาจริงเคยขายตอนนี้เลิกแล้ว
แต่ตัวคนเจ็บ ชอบแจ้งตำรวจให้ตำรวจมาตรวจที่บ้านอยู่บ่อย
ซึ่งป้าเม้าบอกว่าฉันเลิกขายยาบ้าไปแล้ว
มาตรวจทีไรก็ไม่เคยเจอสิ่งผิดกฎหมายไม่ใช่เหรอแต่แจ้งอยู่นั่นน่ะ
เดือนหนึ่งแจ้งตำรวจสี่ห้ารอบ ป้าเม้าบอกเนี่ย
คนเจ็บแจ้งตำรวจอยู่ได้ไม่ไหวแล้วเลยสั่งสอนมาซะหน่อย
จะได้รู้ว่าป้าของจริง
แถวนี้เขาด่ากันทั้งนั้นอย่างวัยรุ่นห้องแถวเขามีนะ
คนห้องแถวเขาดูดม้าเท่าไหร่เขาเคยพูดไหม
แล้วเด็กมันก็เข้าไปส่งม้าส่งเด็กมันดูดเด็กมันขาย
เองไปยุ่งเรื่องอะไรของมันอันนี้มันเรื่องส่วนตัวเขา
ฉันยังโดนอะพี่ฉันยังโดนไม่ไหวแล้วพี่ฉันไม่ไหวแล้ว
ฉันขอ ไม่รู้ฉันก็จะโดนตำรวจเอาไปทำอะไรเปล่า
ไม่รู้แต่เขาบอกรออีกสองวันสามวันเนี่ย
ฉันยอมรับทุกอย่างเมื่อวานฉันนึกไม่ทัน
ถ้าฉันนึกทันนะฉันเอาสักกระเบือตีปากมันจะอายยิ่งกว่านี้อีกพี่พูดเรื่องจริง
โหพี่อุ๋ย ป้าเมา เอางั้นเลยเหรอ
จริงเรื่องยาบ้ายาเสพติดน่ะ
ถ้าเกิดมันมีในชุมชนตรงไหนก็ตามแต่

จะได้กวาดล้างยาเสพติดในพื้นที่ในชุมชนถูกไหมพี่อุ๋ย
คุณผู้ชมคะเราได้คุยกับชาวบ้านในพื้นที่ค่ะบอกว่า
คือตัวคนเจ็บก็ชอบพูดเยอะจริง
พูดจุกจิกโวยวายไม่อยากสูงสิงด้วยหรอก
ทุกวันนี้ไม่ไปซื้อของที่ร้านนั้นแล้วไปซื้อร้านอื่นสบายใจกว่า
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าตัวคนเจ็บเขาทำตัวเอง
เพราะปากเขาไม่ดีก็เลยโดนทำร้าย
แล้วจะเอายังไงกันดีคะบ้านใกล้เรือนเคียงกันทั้งนั้นเลยอะค่ะ
มันก็แก้ปัญหาด้วยการใช้ความรุนแรงไม่ได้ใช่ไหม